ของพี่บอลนี่แตงโมอะไรคะ

คือแตงโมจินตลา ราคาไม่แพง ค่ะ

นี่แหละเพราะลูกมันเรียวเล็ก ยาก แหลม
ไม่ไม่ยากก็เลี้ยวเล็กแหลม เอออันนี้เนี่ยกลมใหญ่ถูกที่สุด
ของผมดีกว่าราคาถูกครับผม

เหมือนสามท่านนี้ยังอยากอยู่ตรงนี้อยู่ไม่อยากเข้าไปข้างในเลย

ทำไมคะ อ๋อ เพราะแฟนเขานั่งดูอยู่

แหม่เจสนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งนะมูลค่า สองพัน บาทค่ะ
ปกติไม่น่าจะเคยซื้อเป็นลูกเนอะ
ไม่เคยค่ะปกติซื้อแบบปอกสำเร็จแล้ว
ใส่ถุงเลยแตงอะไรกินไม่ได้แต่มีความรู้สึกดี

เนี้ย อ๋อเหรอแต่ ขอโทษ

จริงๆแอบชอบพี่โรเบิร์ตอยู่แล้ว
เหรอ ชอบพี่โรเบิร์ต ก็เลยจะเดาว่าเลือกของพี่โรเบิร์ตดีกว่า
คิดว่าแตงโมตอบิโด ใช่
ด้วยความที่น่าจะเป็นที่ลูกเล็กด้วยอะไรด้วยแล้วก็ชอบระเบิดด้วย
เอาล่ะไม่ใช่แค่เจสซี่นะคะที่ชอบระเบิดตำรวจก็ชอบระเบิดมากค่ะ

ลากาบาลูก นี้ กิน กินกินสักหน่อยดีกว่าเสียงจะได้ดีขึ้น

และแตงโมสีเหลืองค่ะนะคะ

ต้องดูที่แตงโมตอปิโดค่ะ

เจสซี่ถึงจะผ่านข้อแรกและสะสม สองพัน ไปได้

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

คุณไอศ

แตงโมตอบิโดเป็นแตงโมที่ราคาถูกที่สุด

สะสมราคา สองพัน บาท
ต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะเจสซี่ค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เนี่ยอย่างนั้นน่ะมีแต่คนแย่งมอง

รสหวานนะฮะ รสหวาน รสหวานอะไรฮะ โอ้ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย
ครับผมสองร้อยห้าสิบมิล
ริตนะฮะแพ็คหกกล่อง ราคา ค่ะ

เจสซี่หวาดพี่บอกเลย ของน้าเป็นรสช็อกโกแลต สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แพ็คมีหกกล่อง นี่ถูกที่ ติดตามผลงาน นมอะไรช็อกโกแลตอ่า
สุด ของผมเนี่ย

บอกเจสซี่ด้วยว่าเราเดี๋ยวเราจะเต้นกัน
เอาแบบเต็มที่นะ เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่สองค่ะ เขาเต้นเซ็กซี่มาก

นมทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด

สหวานรสช็อกโกแลตและรสจืดค่ะเจซี่

ราคาตั้งต้นอยู่ที่

และรส ช็อกโกแลต ราคาอยู่ที่ต้องถูกนะต้องถูก

จืดรสออริจินัลที่เจสซี่คิดว่าถูกที่สุดต้องถูกกว่า หกสิบห้าบาทจุดห้าสิบสตางค์

นมรสจืดจากไทยเดนมาร์กเป็นนมที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้เจสซี่สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

อันนี้เป็นขนมค่ะเจสซี่

เฮอร์ชี่ทั้งสามแบบสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะเจซี่มา
ชอบแต่ว่าไม่เคยทานตัวนี้

อ๋อเลือกเอาที่ทาน ที่ บ่อยที่สุด เลือก ที่ทานบ่อยที่สุด
เลือกแล้ว ตัวเองไม่ชอบกินของแพงอยู่แล้ว

เป็นคนซื้อช็อกโกแลตดันในเซเว่นจะไม่ซื้อแพง
อะงั้นเลือกคุกกี้แอนดครีมนะคะ
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่เจสซี่เลือก

เฮอร์ชี่ช็อกโกแลต cookie and cream
อันที่เจสซี่เลือกราคาอยู่ที่

และเฮอร์ชี่ช็อกโกแลตคุกกี้คาราเมลต้องแพงกว่า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ

สุดท้ายนี้ค่ะต้องแพงกว่ายี่สิบเจ็ดบาทค่ะ
เฮอร์ชี่รสช็อกโกแลตแอลมอนบาร์

เป็นช็อกโกแลตที่ราคาถูกที่สุด
ผ่านข้อที่สามมาได้ตอนนี้รับแล้วค่ะ แปดพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จะบอกให้วันนี้ไม่ต้องบ่นว่าปวดเมื่อยเลย
นะ ให้พี่เบิร์ดไปตามอะไร
วันนี้จะหายปวดแหละ โอ้โหแป๊บเดียว

ราคานี่เขาสู้ไม่ต้องกลัว
สู้ไม่อั้น นี่ไปพาไม้เมืองที่ไหนมาโชว์
เฮ้ยสวัสดีเขาดิ ใคร ใครอะ
หมอ สวัสดีครับหมอ สวัสดีครับ

เป็นหมอฮะ รักษาเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่าง รักษายังไง
คุณจะปวดตรงไหนเนี่ยผมรักษาได้หมดเลย
เคยรักษาใครมามั่ง ป้าข้างบ้าน
เล่าให้เขา ฟังไป ไอ้ ขอฟัง เป็นอัมพฤกษ์

อยากตายอยากตายอยากตาย

ลูกหลานนี่วอนเลยท่านไปรักษาเถอะ

ผมไปจูบไม่เกินสามวัน

ตายสมใจอยากเลย ตายสมใจอยากเลย

ไม่น่าจะใช่การรักษาที่ถูกต้องนะ
กำลังสนุก
แต่เวลาหมดหมดเวลา
ต้องติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับช่วยกันเชียร์คุณเจสซี่

แต่ตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้าน

กับช่วงป่วนท้าด่วน

ชานมไข่มุกจากร้านโคอิเตะ

แบบไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง โอวันตินมัคคีอาโต้
สอง โกเดนบับเบิ้ลมิวที
สาม มัชชะลาเต้
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

แต่พี่จะมีปัญหากับผมหรือเปล่า

ถ้าอยากนองเลือดต้องอีกที

ไม่ก็
สบายใจยัง

โอ้ยอย่าทำผมเลยผมเลยผมเลย